เขาบอกว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว

แม้กรุงเทพเราจะยังร้อนมากอยู่ก็ตาม

ชาวบ้านบางพื้นที่เขาเข้าป่ากันไป

เอามาทำเป็นข้าวหลามค่ะ

ถึงที่บอกว่าเข้าสู่ฤดูหนาว
อย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมก็ต้องออกมา
ทำข้าวหลามกินกันในหมู่บ้านแบบนี้แหละค่ะ
ตามต่างจังหวัดบางพื้นที่เขาหนาวจริง

คือมันเป็นวิถีของชาวบ้านแบบง่าย

แล้วคุณดูนะแต่ละคนเขาร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ

หลาม และเป็นแบบสูตรง่ายๆสไตล์อินดี้เขาว่าอย่างนี้คือแล้วแต่ว่าแต่ละบ้านเขาจะมีสูตรการทำแบบไหนยังไงไงพอได้ไม้ไผ่มาแล้วก็เอามา

กะทิเสร็จเขาจะนำข้าวข้าวเหนียวที่แช่ค้างคืน
เอามาใส่กระบอกตามด้วยกะทิที่คันเสร็จแล้วใส่เข้าไป
แล้วก็นำกระบอกไปเผาไฟใช่ไหมจนข้างในมันสุก
และแน่นอนออกมาเป็นข้าวหลามกลิ่นหอม

ไม่มีอันนี้เป็นแบบบ้านสไตล์แบบอินดี้อินดี้

บ้านเขาอาจจะอยากใส่ถั่วดำหรือว่าใส่อะไรก็แล้วแต่

คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ชาวอีสานเนี่ย
เขาทำกันในช่วงหน้าหนาวเพราะว่าทำไม
เขาจะออกมาผิงไฟด้วยไงใช่ไหมบางคน
เขาจะเดี๋ยวคุณนักข่าวอาจารย์คง

คือด้วยความที่ว่าเราเนี่ยนะถ้าเจอหน้าหนาว
แล้วถ้าเกิดว่ามีการผิงไฟแล้วก็โอ้โห

คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เข้าใจ
อาจารย์คงนั่งหาว

คุณนอนนอนน้อยมากเนอะ

ไปถามผู้เชี่ยวชาญว่าเรากินกาแฟวันละ สี่ห้า แก้ว

หางเป็นหมอปลาเลย
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าตามต่างจังหวัดเวลาหนาวเขาก็จะก่อไฟกัน

บางบ้านเขาก็จะเอามันมาหมกไป
เอามาเผาข้าวโพดมันอะไรต่างแบบนี้

เอามาให้ดูกันเป็นวิถีชาวบ้านง่ายสไตล์อินดี้อินดี้นะคะ